ท่านผู้ชมครับเช้าวันนี้ครับประมาณสักเก้าโมงกว่า
น้องเทนนิสนะครับเหรียญทองเทควันโดโอลิมปิกของไทยเนี่ย
กลับมาถึงประเทศไทยแล้วก็ลงเครื่องที่สนามบินที่จังหวัดภูเก็ตเลยนะฮะ
จะเข้าไปในพื้นที่ภูเก็ตแซนบล็อกก่อนนะครับ
ทันทีที่มาถึงนะครับภาพที่คนไทยเห็นแล้วประทับใจที่สุดวันนี้
กราบเท้าคุณพ่อเลย นี่ฮะ ใช่ค่ะ
ท่าอากาศยานนานาชาติจังหวัดภูเก็ตนะครับ

คุณพ่อสิริชัยวงพัฒนกิจ

ทีแรกซื้อตัวจองโรงแรมจะไปเชียร์ถึงโอ้โหขอบสนาม
แต่ว่าช่วงนี้โควิดไปญี่ปุ่นไม่ได้ ค่ะ
หลังจากนั้นน้องเทนนิสก็ขอบคุณบรรดาสตาร์ฟโค้ชนะครับ
รวมทั้งนายกสมาคมกีฬาเทควันโดแห่งประเทศไทย
อาจารย์เอผู้ช่วยศาสตราจารย์พิมลศรีวิกรนะครับ
รวมทั้งประชาชนคนไทยทุกคนด้วยนะครับ
โค้ชเชย์ก็เดินทางมาพร้อมกันนะครับนักกีฬาเทควันโดวันนี้ด้วยนะครับ

และล่าสุดค่ะก็น้องเทนนิสเนี่ยอัดคลิป
ขอบคุณคนไทยทุกคนมาขอบคุณไทยรัฐด้วยนะคะ
เป็นแรงเชียร์แล้วก็นำเสนอข่าวของน้องค่ะ ครับ
นี่นะคะน้องเทนนิสนะคะอัดคลิป

คุณคนไทยทุกคนแล้วก็ขอบคุณทางไทยรัฐด้วยนะคะ
ที่นำเสนอข่าวแล้วก็เป็นแรงเชียร์ให้กับน้อง
ทีนี้ค่ะถ้าถามว่าแล้วโค้ชเชล่ะ
ที่ขอสัญชาติไทยมาเนี่ยแล้วก็โอ้โหทำงานให้คนไทยมาเกือบยี่สิบปี

ยกสมาคมกีฬาเทควันโดแห่งประเทศไทยพูดถึงเรื่องนี้นะคะ
หลายคนถามนะครับเกี่ยวกับสัญชาติโค้ชเช
ว่าจะเอายังไงอยากจะเรียนว่าขณะนี้ เอกสาร
ทั้งหมดพร้อมแล้ว พร้อมมาประมาณสามเดือนแล้วที่จะยื่นขอสัญชาติ
ชาติไทยให้กับโค้ชเช ก็แต่ว่า ตอนที่เอกสารพร้อมเนี่ยมันก็ใกล้แข่งโอลิมปิกมากนะฮะประมาณสามเดือนก่อนผมก็เลยบอกโค้ชเชบอก focus on โอลิมปิกก่อนให้ได้เหรียญก่อนที่เหลือเดี๋ยวว่ากันวันนี้การแข่งขันเทควันโดจบแล้วโค้ชเชกลับมาแล้วเหรียญทองมาแล้วเมื่อกลับไปกรุงเทพ อีกไม่กี่วันนี้นะฮะสิบวันสิบสองวันหลังจากที่ quarantine ที่ภูเก็ตเสร็จผมก็จะพาโค้ชเชเอาเอกสารไปยื่น
อ่าก็ขอบคุณนะฮะทีมเทควันโดไทย

ด้วยนำความสุขมาให้คนไทยในช่วงเวลานี้
นะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาทีมชาติไทยทุกคนเลยนะคะ

โพท้องคุณเขียนมาสอนไปภูเก็ตรถสองแถวที่ข้างหลังจะเป็นไม้

หลายคนก็ไปดูกันโอ้โหบรรยากาศจากสนามบินไปโรงแรมที่พักที่ต้องกักตัวใช่ไหม

ก่อนจะเข้าสู่มาตรการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เนี่ย คนก็ไปดูหมายเลขทะเบียน
นี่ นี่ผมก็จดมานะ
ไม่ทันได้เห็นภาพเลยอะคุณภาคภูมิจดมาเหรอบอกจะบอกไหม

ขึ้นคันเดียวกับน้องเทนนิสนี่